ส่วนเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วครับ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยรัฐมนตรีชาดาไทเศษฮะ

ล่าสุดเนี่ยท่านมีปืนประมาณยี่สิบสามกระบอก
แล้วก็มีพระเครื่องที่สะสมเอาไว้จำนวนมาก
บางคนก็ตั้งคำถามเอ๊ะท่านเป็นชาวมุสลิมนี่นะ
สะสมพระเยอะจังเลยขัดกับหลักศาสนาหรือเปล่า
แล้วท่านมีปืนเยอะจังเลยทั้งที่มหาดไทยล่าสุดเนี่ย
ก็มีนโยบายออกมาจะป้องปรามการเข้าถึงอาวุธปืนต่าง
ทั้งปืน จริง ปืนปลอมใช่ไหมฮะหลังจากเกิดเหตุสะเทือนขวัญเนี่ย ใช่ ค่ะ

คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยครับให้สัมภาษณ์หลังจากที่ปปชเนี่ย
เปิดเผยข้อมูลทรัพย์สินมีพระเครื่องมีปืนยี่สิบสามกระบอกนะฮะ
โดยบอกว่ากรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยอาจมีมาตรการเกี่ยวข้องกับปืน
และถ้าหากว่าถ้ามีเยอะและต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้น
บางคนมีปืนไว้ไม่ได้ทำร้ายใครอาจจะมีไว้เพื่อสะสมก็ได้ก็ต้องไปตรวจสอบ
หากกฎหมายบอกให้คืนตัวของรัฐมนตรีชาดาเองท่านก็บอกว่าก็ยินดีนะ
คือถ้ากฎหมายว่ายังไงก็เอาตามนั้นเลยไม่ขัดไม่ขืนเลยยินดีแฟร์
ส่วนพระเครื่องที่สะสมเนี่ยที่มีคนสงสัยและตั้งคำถามว่า
ขัดกับหลักศาสนาหรือเปล่าท่าน ท่านนับถือศาสนาอิสลามเป็นชาวมุสลิม
ทำไมมีพระเยอะจังเลยอะคุณชาดาบอกว่าในจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมีชาวมุสลิมไม่มาก
และตัวของคุณชาดาเองก็สนิทสนมกับบรรดาเซียนพระหลายท่าน
มีความชื่นชอบตั้งแต่เด็กสะสมพระเครื่องมานานแล้ว
แล้วก็มองว่ามันเป็นคนละเรื่องกันนะเรื่องศาสนาที่นับถือก็เรื่องหนึ่ง
เรื่องความชอบในการสะสมเหมือนเราชอบสะสมสแตมสะสมอะไรต่าง
ก็อีกเรื่องหนึ่ง มองว่าคนละเรื่องกัน ดังนั้นก็ขอชี้แจงแบบนี้
และทุกศาสนาล้วนแล้วแต่มีเป้าหมายคือสอนให้คนเป็นคนดีทั้งสิ้น
ที่สำคัญเหล่านี้นะฮะเก็บเอาไว้เป็นมรดกตกทอดเพื่อจะส่งต่อไปยังลูกหลาน
แล้วปปชก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วด้วย ฟังรัฐมนตรีชาดาอธิบายเพิ่มเติมครับ
ก็เก็บสะสมไว้มั่งนะครับผมแบบว่าเราไปที่ต่างๆเงี้ยแบบเป็นปืนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น
ของผมจะเป็นลวดลายเยอะครับเป็นแบบมีสลักมีลวดลายมีความสวยงาม

คือคนที่มีปืนแล้วก็ไม่ได้เอาไปทำร้ายใครนะครับ
เป็นบางคนก็เก็บสะสมนะบางคนมีมีหลายกระบอกก็เก็บสะสม
อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับ
ของผมก็ถ้าเขาคืนผมก็พร้อมคืนครับนะฮะ
ถ้ากฎหมายบอกว่าให้คืนผมก็พร้อมคืนครับผม
ก็ชี้แจงแบบนี้นะฮะเรื่องของการสะสมปืนชอบชอบลวดลาย
บางทีมีการแกะลายอะไรไว้อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว
และถ้าสุดท้ายกฎหมายบอกว่าถ้าเยอะเกินไปต้องคืนก็พร้อมคืน
ส่วนเรื่องของพระนั้นก็ไม่ได้ปล่อยให้ใครเช่า
ก็แค่เก็บสะสมเอาไว้เผื่อเป็นมรดกตกทอดไปยังลูกหลาน
ส่วนความคืบหน้านโยบายปราบปรามมาเฟียล่ะครับ
ปราบปรามผู้มีอิทธิพลซึ่งคุณชาดาก็เป็นเหมือนกับเจ้าภาพหลักนะฮะ
บอกว่าล่าสุดมีรายชื่อมากประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย รายชื่อ
ก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานความมั่นคงให้จัดทำรายชื่อใหม่
แล้วก็จะแบ่งเป็นโซนสีใช่ไหมฮะสีเหลืองสีแดงอะไรแบบนี้
โดยพิจารณาทั้งตัวบุคคลและพฤติกรรมครับที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามา
จากทางหมายเลขโทรศัพท์ที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้
กระทรวงมหาดไทยจะนำรายชื่อในส่วนนี้แหละ
มาพิจารณาร่วมกับฐานข้อมูลของหน่วยงานความมั่นคงคัดกรองอย่างละเอียดอีกครั้ง
คาดว่าประมาณ สองถึงสาม เดือนครับกรอบเวลา วางไว้คร่าวๆ
แล้วก็จะมีการปฏิบัติเข้มข้นขึ้นไปเรื่อย
และอย่างที่ผมบอกว่าแบ่งเป็นโซนสีใช่ไหมฮะ
จำแนกกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยสีเหลืองสีแดง
แดงนี่คือกระทำความผิดอยู่ในปัจจุบัน
และอยู่ระหว่างสืบสวนดำเนินคดีดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย

ไม่ว่าจะตรวจสอบภาษีเส้นทางการเงิน
เรื่องราวอะไรต่างเพื่อให้เกิดความโปร่งใสที่สุด
และใครที่คิดไม่ดีคิดรังแก่ประชาชน
คุณชาดาฝากย้ำ ลดละเลิกซะ หยุดซะ
ไม่อย่างนั้นกฎหมายเอื้อมถึงและต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นครับ